ช่วงนี้เรามาดูเรื่องราวดีนะฮะ
จากภารกิจในการให้บริการด้านสถิติ
และการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศแล้วนะครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญ
นั่นก็คือการผลิตข้อมูลสถิตินะฮะ
ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมโดยคุณมาดี

การผลิตข้อมูลสถิติมีกี่ประเภท
และน่าสนใจอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ หนึ่งในบทบาทสำคัญของสำนักงานสถิติแห่งชาติก็คือ การผลิตข้อมูลสถิติ ซึ่งผลิตอยู่สองส่วนด้วยกันนั่นก็คือ สำมะโนและสำรวจ แต่เอ๊ะสำมะโนกับ
สำรวจต่างกันอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับ
สัมมโน คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกหน่วยที่ต้องการศึกษา
ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาติทำอยู่ สี่ โครงการหลักได้แก่

เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประชากรทุกคนในประเทศตามที่อยู่จริง
รวมทั้งข้อมูลที่อยู่อาศัยของประชากร

เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกพืช

รวมไปถึงรายได้และหนี้สินของเกษตรกร

นอกจากนี้ยังมีสัมมโนธุรกิจทางการค้า

สำมะโนอุตสาหกรรม ซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูล

และการดำเนินกิจการของสถานประกอบการทั่วประเทศ
โดยดำเนินการทุก ห้า ปีครับ

เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากตัวอย่าง
ที่เป็นตัวแทนของประชากรที่ต้องการศึกษาครับ

รวมไปถึงสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องต่างๆ

ได้มีการสัมมโนและสำรวจไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ โครงการ
เพื่อให้รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สามารถนำไปวางแผนประกอบการตัดสินใจ
การจัดทำนโยบายและแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ

เพื่อให้ได้ข้อมูลสถิติที่ถูกต้อง แม่นยำ และเชื่อถือได้
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ